มาแล้วค่ะ มาค่ะมาค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าตลอดตลาดวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเช็คราคาสินค้านะจ๊ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะ
เนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดง๑๑๕บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ค่ะห้าบาทต่อฟองจ้ะ
ไปดูราคาของผักกันต่อเลย
หล่ำปลีเขียววันนี้นะคะสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพราค่ะสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
โหระพาก็สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเท่ากันนะคะ
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ